คุณผู้ชมชาวบางละมุงที่ชนบุรี

ส่งข้อความมาบอกหน่อยสิคะว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า
เขาก็ต้องเอาไว้ให้รถสัญจรไปมา

ต่อยกันหนึ่งต่อหนึ่งตัวต่อตัวก็มี

มาเบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์เสียงดังไม่ได้หลับไม่ได้นอนตอนตี๓
เลยถ่ายคลิปนี้มามาฟ้องลงโลกโซเชียลค่ะ ครับ
โอ้โหไหนฝ่ายแดงไหนฝ่ายน้ำเงินคุณ
อันนี้แบบหนึ่งต่อหนึ่งแต่ชาวบ้านบอกเสียงเชียงดังลั่นกันเต็มถนน
หรือไม่ก็แบบหมู่ต่อหนึ่ง เออมากันหมดนะคะเขานัดมาเจอกัน
ก็มีทุกอย่างเลยแล้วดูสิประเคนหมัดใส่กันแบบไม่ยั้งเลย
แล้วกองเชียร์ก็เออเออเออแบบนี้ตอนประมาณตีสองตีสามอะ
ชาวบ้านเขาก็หลับเขาก็นอนกันไม่ได้ค่ะ
ทีนี้ก็วิ่งหนีกันด้วยวิ่งไล่ทำร้ายกันไหนจะมอเตอร์ไซค์มาเบิ้ลเครื่องอีก
ชาวบ้านเขาบอกว่านี่คือชาวบ้านเขาถ่ายมาจากมุมสูงจากคอนโดแถวนั้นนะ
แล้วบอกว่าอุ๊ยทนไม่ไหวแล้วอะเอายังไงดีอะ
เลยถ่ายคลิปนี้มาโพสต์มาแฉพฤติกรรมของวัยรุ่นพัทยา
แล้วก็มีข้อความด้วย บอกว่าดูสิคะพัทยาไฟท์คลับสด
สดร้อนร้อนตีสามครึ่งจุดที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยนะคะ
เป็นถนนข้างคอนโดมิเนียมที่ซอยเขาย้อยตำบลหนองปลือ
ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีทีมข่าวของเราก็เลยอะ
ตรงนั้นมันมีคอนโดกี่แห่งล่ะ ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่รปภคอนโดก่อน
รอปภบอกว่าอ๋อตอนที่วัยรุ่นตีกันเนี่ยตีสามกว่า
ผมไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรอกแต่ว่าผมบอกได้ว่า
วัยรุ่นเนี่ยเขานัดมาชกต่อยกันประจำ
พอแจ้งตำรวจตำรวจมาระงับเหตุวัยรุ่นเขาก็จะวิ่งหนี
ไม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปหมดเพราะว่าบริเวณนี้
จริงมันเปลี่ยวด้วยก็เลยเป็นจุดนัดหมายของกลุ่มวัยรุ่น
แล้วรอปภเขาบอกนะพี่มาทำข่าวก็ดีเลย
ผมก็อยากบอกไปถึงตำรวจท้องที่เหมือนกัน
หาวิธีการจัดการให้เด็ดขาดกับวัยรุ่นแบบนี้หน่อย
เพราะว่าลูกบ้านชาวคอนโดรวมถึงชาวบ้านแถวนั้น
เขาก็เดือดร้อนจากเสียงนี้นะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนจริง